แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางท่านเพิ่งเริ่มต้นในการเล่นเอง
เดี๋ยวจะล้มหัวขม่ำหรือว่านี่เข่าแตก

ค่ารักษาพยาบาลนะสามแสนบาท
โอ้โหนี่แหละฮะก็เลยเอามาเตือนกันนะฮะสำหรับมือใหม่หัดเล่น
หรือไม่ก็มือเก่าเล่นเป็นแล้วเล่นเก่งแล้วแต่อย่าประมาทนะครับท่านฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ข้อความลงในกลุ่มล้มไม่เลิกนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุว่าแฟนนุ่มของเธอเกิดอุบัติเหตุ
ที่เขาจัดพื้นที่ให้มีการฝึกซ้อมกันนะครับ
ขณะที่กำลังเข้าโค้งบิดตัว
แล้วทีนี้บอร์ดมันพลิกจนล้มหน้าคว่ำ
เขากระแทกขอบแผ่นเซิร์ฟสเก็ต
ถูกส่งตัวไปรักษาพยาบาลนะครับ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว
คุณหมอส่งตัวไปเอ็กซาเรย์ก็พบว่าลูกสบ้าหัวเข่าแตก
ต้องส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนนะฮะ
เพื่อให้หมอผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกรักษา
แล้วก็การรักษาคือนี่ครับเห็นไหมครับ
ว่าลูกสบ้ามแตกแล้วก็ต้องใช้น็อตสองตัว
ในการยึดคุณและเข่าเป็นอวัยวะที่สำคัญนะ

เฝือกช่วงเข่าเอาไว้ดามเอาไว้ก่อน
จากนั้นต้องทำกายภาพบำบัดนะครับ
คุณคิดดูว่ากายภาพบำบัดรวมถึงพักฟื้นนาน สามถึงหก เดือน
ค่ารักษาพยาบาลเป็นเงิน สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ
ก็เลยฝากเตือนให้ผู้เล่นเซิร์ฟสเก็ตมือใหม่

สนับมือต้องใส่ครับ

สนับเข่านะฮะก็ต้องใส่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็เรื่องของรองเท้าคุณก็ต้องเป็นรองเท้าที่เหมาะสมด้วยนะครับ
เพราะว่าเขากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิด

เพราะว่าเรื่องของเซฟตี้สำคัญมาก
ราคาของชุดเซฟตี้ไม่ว่าจะเป็นสนับอะไรต่างนะฮะ
คือราคาหลักร้อยถึงหลักพันบาท

ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าเธอก็เปิดเผยบอกว่าแฟนนุ่มคือเล่นมานานแล้ว
ก่อนที่เขาจะมีการฮิตกันอีก

แล้วช่วงนี้เห็นฮิตกันเหลือเกินนะครับ
ดังนั้นก็เลยอยากจะเอามาเตือนกัน

ถ้าคุณป้องกันดีกว่าต้องมาเสียตังค์
แล้วก็อาจจะเจ็บตัวแบบนี้นะครับ
ด้านชาวเน็ตก็โพสต์ให้กำลังใจคนเจ็บ
ให้ฟื้นจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วนะครับ

โอ้โหดีเลยพวกเราจะได้ระวังป้องกันตัวเองด้วย

แต่สาวผู้ประกาศไทยรัฐทีวีของเรา
เล่นกันหลายคนนะนี่ผมก็คอยเตือนน้องนะ

นี่จริงนะคุยกับหลายคนที่เล่นเนี่ย
คือเขาบอกว่าการล้มเป็นเรื่องปกติ

แต่ว่าอุปกรณ์ safety เนี่ยต้องมีจะได้ไม่
แล้วก็ไม่ต้องเป็นเหมือนกับเคสที่เรานำเสนอข่าวไป

เขาโอ้ไถเร็วไถเร็วแบบนี้ตีโค้งอะไรแบบนี้

เราค่อยแล้วก็ ต้องมีคนดูแลนะใช่ ค่ะ